สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเหลือเกินในระยะนี้มีนัยยะสำคัญนะคะ
เป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าสภาพอากาศในประเทศไทยของเรากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
จะมีทั้งร้อนมีทั้งฝนแล้วก็มีหนาวเย็นฉับพลันด้วยค่ะ
โดยหลังจากนี้ค่ะคาดว่าประเทศไทยจะมีฝนตกเกือบทั่วทุกภูมิภาคของประเทศค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะข้ามถึงเช้ายังคงมีอากาศเย็น
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ดอยหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบ องศา
ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
มีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามันนะคะ
ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศา
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนจัดค่ะคุณผู้ชม
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ส่วนที่ประเทศออสเตรเลียร้อนจัดค่ะร้อนจัดจนเกิดไฟป่าเลยค่ะคุณผู้ชม
เกิดไฟป่าในเมืองเพิร์ตนะคะเผาไหม้บ้านเรือนของประชาชนไปกว่า ยี่สิบ หลัง
ที่คุณผู้ชมเห็นมีควันพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะซึ่งฤดูร้อนของออสเตรเลียเนี่ย
คุณผู้ชมจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งแล้วก็มีลมพัดแรงค่ะ
ทำให้เกิดไฟป่าอยู่บ่อยครั้งนั่นเองและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ